นี่เล็กทั้งนั้นเลย โอ้ยหนูหนูเด็กเด็กนี่ก็มากันเพียบ
ใช่แล้วเด็กเล็กมาทั้งนั้นเลยนะคะบรรยากาศก็คึกคักมากเลย
คุณผู้ชมดูนะคะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยลูกเด็กเล็กแดง
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็พากันมาเล่นน้ำตกสายรุ้งคลายร้อนนะ
เพิ่มความหนาวให้กับอุณหภูมิในร่างกายด้วยนะคะ
ซึ่งน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกเล็กที่อยู่ที่ตำบลคึกคัก
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาเดิมเลยเนี่ยมีชื่อว่าน้ำตกปากวีบ
ไหลมาจากเทือกเขาด้วยความสูงประมาณหกสิบเมตร ใช่แล้วค่ะ อ๋อทางพังงาเขาก็มีเทือกเขาเยอะอยู่
ซึ่งในฤดูฝนก็จะมีน้ำเนี่ยเต็มหน้าผาแบบที่เห็นนี่แหละคุณผู้ชมถึงแม้ว่าหน้าแล้งน้ำมันจะน้อยแต่มันก็สวยงามไม่แพ้กันก็คือว่าฝนมันตกลงมาน้ำมันก็เลยเยอะช่วงหน้าหนาวก็เลยยังเที่ยวได้อยู่อย่างที่บอกนะคะ
ครับในช่วงนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติมากันเยอะมาก
พักผ่อนหย่อนใจมาแช่น้ำตกมาเล่นน้ำตกกัน
ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นของธรรมชาติค่ะสำหรับการเดินทางนะคะ
ใช้เส้นทางเขาหลักตะกัวป่าเลี้ยวขวาไปทางบ้านดอกแดงประมาณห้าร้อยเมตร
ก็จะพบกับป้ายบอกทางอยู่ด้านขวามือนะจ๊ะ
เดินทางต่ออีกไม่นานก็จะพบกับน้ำตกสายรุ้งสวยๆแบบนี้กันแล้วอะ อืม
เนี่ยลองไปเที่ยวกันดูนะครับพังงาเนี่ยไปเนี่ยไม่ได้เที่ยวทะเลอย่างเดียว
อย่างที่บอกภาคใต้สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ
เป็นป่าเขาเป็นน้ำตกก็มีเยอะ รักป่ารักเขาอย่าลืมรักเราด้วยนะ
คุณผู้ชมครับยังไงซะเป็นเพื่อนน้องใบตองด้วยการส่งข้อความมาได้นะครับกับ
กับการที่จะรักป่ารักเขาแล้วก็รักน้องใบตองเขาด้วยนะครับคุณผู้ชม